พี่อ้วนคุณมะม่วง เรามีให้เลือกเลยฮะสามหอย หอยของพี่บอลนี่หอยอะไร ครับ
นี่คือหอยลายฮะ รู้จักไหมแฟนคุณรู้จักไหมฮะ หอย ลาย ค่ะ

หอยลาย เออ

ยายกินลำไร
ยายกินลำไย

น้ำลายยายไหลย้อย

คุณไม่ฉัด คุณไม่ฉัดหรอคะ คุณไม่ฉัด

ฮะ อ๋อเกาหลี มาจากเกาหลีค่ะ

รู้ดิพี่บอพี่วาสกีอาลา

อันนี้หอยแคงหนึ่งกิโลราคาถูกที่สุด
อ้วนน่าจะรู้นะหอยเยอะ

รู้หอยชนิดอื่นครับหอยชนิดนี้ไม่รู้ค่อยรู้เท่าไหร่ครับ อันนี้เออ
อันนี้หอยแครงเขาบอกที่เกาหลีแพงมาก

ยไปที่ร้านอาหารร้านหนึ่งแล้วมีแบบแกะมาให้เลยนะครับ

อุ้ย เฮ้ย ครับ ครับ
วิหอยขึ้นราคาว่ะ ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวมากินที่เมืองไทยกินใจพอเลย เนี่ยเอากลับบ้านไปเลย เออ

ไม่ ไอ้นี่
อันนี้คือหอยแมลงภู่หนึ่งกิโลกรัมครับผม
และราคาถูกมากหอยแมลงภู่ ที่บ้าน ยูมีไหมอันนี้ถูกสุด
มีค่ะนี่คนเกาหลีชอบมากค่ะ
เวลาเอ่อกิน นี้ อร่อย อร่อย
เอาล่ะสามหอยค่ะน้ำหนักเท่ากันหนึ่งกิโลกรัม

คุณมะม่วงคุณอ้วนรังสิตนี่คือคำถามข้อแรกค่ะ

แบบไหนราคาถูกที่สุด

เพราะว่ามันดูตัวใหญ่อะ

ดูตัว ใหญ่ แล้วก็ บึ้ มเลยอะ
แล้วก็ ดูดีอะ ถ้าถ้าอันนี้ใหญ่ก็ก็คิดว่าน่าจะแพงประมาณ แต่ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยผมว่าเนี่ย สำหรับผมเนี่ยคือคิดว่าถูกที่สุด ไซส์มาตรฐาน ค่ะ
หอยแมงภู่ อันนี้ผมคิดว่าถูกที่สุด
คุณมะม่วงเห็น ด้วยกับสามีไหมคะคิดว่าหอยแมงภู่น่าจะถูกที่สุดไหม ค่ะ อ๋
อ๋อมะม่วงต้องเชื่อสามีค่ะต้องเชื่อสามีนะคะ
ทำไมชีวิตจริงไม่เห็นเชื่อเลย
ถ้าถามคุณมะม่วงโดยที่ไม่มีสามีอยู่ตรงนี้

คิดว่าหอยหอยหอย แครงน่าจะถูกสุด อืม ใช่ ใช่ค่ะ งั้นขอใช้ตัวช่วยเลยแล้วกันครับ
จะใช้ตัวช่วยอะไรคะคุณอ้วนรังสิตระหว่าง ตอบได้ สองครั้งหรือให้เป๊กตัดข้อที่แพงออกให้ใช้ตัวช่วย

รังสิตและคุณมะม่วงจะตอบว่าหอยแบบไหนถูกที่สุดคะ

หอย แล้วมี อ่า อะสอง อ่าโอเคสองอันนี้แล้วกันครับ

หอยแคลงและหอยแมงผู้ค่ะ
งั้นเป๊กจะเฉลยที่หอยแมงคู่ค่ะ

เอาล่ะและนี่คือการใช้ตัวช่วยในข้อแรกค่ะ
ตอบได้สองครั้งครั้งแรกคือหอยแมงผู้ค่ะ
หอยแมงผู้หนึ่งกิโลราคาอยู่ที่

และหอยแคลงที่คุณเลือกเหมือนกันค่ะตอบได้สองครั้งในตัวช่วย

ต้องมาดูกันว่าหอยลายหนึ่งกิโลกรัม
จะถูกกว่าหรือแพงกว่า

และราคาหอยรายอยู่ที่
แพงกว่าเชียร์
แพงกว่าแพงกว่าแพงกว่าแพงกว่า และ

หนึ่งร้อยสามสิบ

แมงผู้เป็นหอยที่ราคาถูกที่สุด
ผ่านข้อแรกมาแล้วค่ะตอนนี้ทั้งคู่นะคะ
สะสมไปแล้ว สองพัน บาท

เอาละค่ะคุณอ้วนคุณมะม่วงค่ะ
ข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะ

แต่ว่าถามเหมือนเดิมค่ะ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

ลองพูดตามก่อนที่ผมจะ present อ่า

พูดรวมกันทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก

ห้ามดึกปึกเปิดปุ่นปึ๊ก น่ารัก

และนี่คือแซนด์วิชแฮมฮะ

ก็ทานนะทานบ้างเช้า

ครับแต่ผมเคยเห็นพี่กินตอนกลางคืนนะครับ

อ้วนแรกกับพี่เหรอ
อ้วนไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่อ้วน

เสียงเราแข็ง โอเคครับ เอ้ยนี่หู คุณทำอะไรอะ อยู่ก็รังสิต อะไรนะ ทำไม
อ่า my friend my friend my friend รู้ทุก อ๋อ
เรื่องเลย อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเป็นเกาหลีไม่ได้เป็นอินเดีย เสียงเขานี่คือชงไปทางอินเดียมาก
และนี่ขนมปังฟาร์มเฮาส์สองห่อ

ไอ้ซองไอ้ซอยเยชอยเยวะซองเยเทชอยเย คุณเก่งนะสามารถพูดให้เกาหลีงงได้อะ
อย่าว่าแต่เขางงเลยผมพูดเลยผมก็งง
ห่อเดียวหกแผ่นครับผม
เออราคาถูกถูกครับคุณอ้วน

ของทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ
ทุกคนเคยทานหมดเป็นอาหารที่ทานได้ง่าย
ทานบ่อย ครับผมเข้าไปทานข้างในเลย
มั่นใจว่าคุณอ้วนกับคุณมะม่วงต้องเคยทาน
คือถ้าถ้าอันเนี้ยมาห่อเดียวเนี่ยผมก็ ตัดออก ค่ะ
ผมว่าอาจจะตอบอันนี้ได้เลย อาจจะมีใจให้
แต่ว่าพอมาสองห่อเนี่ย เบิ้ลเลยอะ
มันก็ มันก็เลยยาก เลย อือ หือ อืม
ที่เกาหลีปกติขนมปังแพงมากค่ะ
แล้วชีสถูกสุดค่ะ

ดูซิว่าจะตรงใจไหมกับตัวช่วยตัวสุดท้าย
ในข้อที่สองของคู่รักเกาหลี
My god หมดตัวช่วยแล้วค่ะ
และเป๊กจะตัดสินค้าที่แพงออกให้
นั่นคือชีส ชีสแพงที่สุด ชีสแพงที่สุด ค่ะคุณ มะม่วงและชีส ที่แพงที่สุดในวัตถุดิบทำแซนด์วิชราคาอยู่ที่ หกสิบเก้าบาท ทีนี้ ระหว่างแฮมกับ จริงเหรอ คะ
คุณมะม่วงและคุณอ้วนต้องเลือกว่าอะไรถูกที่สุด

เอาล่ะเลือกแล้วค่ะว่าแฮมเป็นของที่ถูกที่สุด

ราคาอยู่ที่ สี่สิบหกบาท

จะถูกหรือจะแพงกว่าสี่สิบหกบาท
ขอให้โชคดีค่ะคุณอ้วนและคุณมะม่วง